ไปช่วยกู้ภัยที่บุรีรำกันหน่อยเขาบอกว่า
ต่อเนี่ยนะมันมาบุกเจ้าที่แล้วคือหุ้มเจ้าที่หมดเลยอย่างนี้
เจ้าที่อยู่ไม่ได้กู้ภัยบอกขออนุญาตนะ

ต้องบอกแบบนี้ เจ้าที่ อยู่ต่อไม่ได้แล้ว
ต่อมาเจ้าที่ก็ต้องไป

เมื่อต่อมาฉันจะไป
ใช่อย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
นี่เป็นสภาพของรังต่อหัวเสือนะที่มาทำรังยึดสารพระภูมิ
อยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่เก้าตำบลโคกพลวงอำเภอหนองบวชจังหวัดบุรีรัมย์นะ
เจ้าของบ้านนายสัมพันธ์บุญกองชาติผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกพลวง

มาช่วยกำจัดรังต่อหน่อยเพราะเกรงว่าต่อหัวเสือเนี่ย

ไม่ได้กลัวว่าจะไปทำร้ายเจ้าที่นะ

ใช่ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาค่ะ
มาทำพิธีจุดทูปขอขมาตามความเชื่อก่อน
แล้วก็จุดไฟเผารังต่อใช้เวลาประมาณสิบห้านาที

จัดการได้นะคือคุณยายทองม้วนอายุหกสิบเก้าปีเจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังบอกเมื่อก่อนนะไม่เคยมีต่อหัวเสือเข้ามาทำรังเลย
ปีนี้เนี่ยมันนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยแล้วมาทำยังไง

เจ้าที่เจ้าทางอยู่ไม่ได้หรอก
อยู่ยังไงอะเป็นผมผมก็ไม่อยู่อะ
โดนต่อต่อยทุกวันกลัวดิ
กลัวจะตายจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แล้วเนี่ยคุณยายเขาบอกนะว่าที่ผ่านมาลูกหลานถูกต่อยไปแล้วสามคน

ถ้าสถานที่ตรงนี้ไม่มีอะไร
ก็คงจะไม่มีสัตว์มีพิษมาอยู่
และที่ต่อมาทำรังที่สารพระภูมิเพราะอาจจะเป็นต่อเจ้าที่

มาทำรังตรงนี้คืออยากจะสื่อสารอะไรไหม
แต่แบบแหมก็ไม่สบายใจไงนะเออ
คุณยายทองม้วนยังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้นะเคยมีการเข้าทรงหมอทรงในพื้นที่ตรงนี้
และมีเจ้าที่ที่ชื่อว่าแม่ใหญ่เผิงเป็นคนลาวค่ะ
เขาบอกว่าไม่อยากอยู่ตรงนี้เลยอยากอยู่ที่อื่น
เพราะตรงนี้มันไม่สะอาดไม่สวยงาม
และตอนเข้าทรงแม่ใหญ่เผิงที่เป็นเจ้าที่เนี่ยนะเขายังบอกอีกว่าอยากกินลาบอยากกินข้าวเหนียว
ก็เลยจุดทูปบอกเจ้าที่ว่าอย่าทำอะไรเจ้าของบ้านนะเดี๋ยวจะย้ายสารพระภูมิไปไว้ที่อื่น
เพราะถ้าหากไม่ย้ายเนี่ยเดี๋ยวเชื่อว่าหัวเสือต่อหัวเสือนี่จะกลับมาทำรังอีก
เขาก็มีความเชื่อนะว่าต่อที่มาทำรังตรงนี้เป็นต่อเจ้าที่เจ้าทางแต่ว่าจริงมันก็ไม่สบายใจก็ต้องทำลายไป

ถ้าดิฉันเป็นเจ้าที่ดิฉันลดให้ถ้ากล้าต่อก็กล้าลด

ตายแล้ว มาทางลดราคาซะแล้วเป็นเจ้าที่นี่ใช่ไหมล่ะ

ถ้าอยากซื้อก็มาเจรจากันดีเดี๋ยวลดให้จะมาต่อหน้าที่อะไร